มันมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะรายชื่อที่มีการพูดกันว่ามีบุคคลใกล้ชิดคนในคสชทำไมถึงเอาไปเป็นหรือแม้แต่รัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเขาเลย ทำไม

ร่างทรงคสชหรือเปล่าการทำหน้าที่ เพราะมันเป็นส่วนเดียวเอง นะว่าคนเขาก็อยากทำงาน ก็ไปทำงาน
แต่มีบอกว่ามีสนชลาออกไปเป็นหกสิบคนอันนี้จริงหรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่อยู่
พากษ์วิจารณ์ไหมคะว่าน้องชายนายกมาเป็นสวอะไรเงี้ยค่ะท่านรอง
คงเป็นคสชก็เป็นแล้ว

ถ้าตามนับวันของกฎหมายนะคะ

ก็คือรายชื่อของสวสองร้อยห้าสิบคนนะคะ
ซึ่งจะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีบทบาทมากในสภา
เพราะว่าสามารถทำหลายต่อหลายอย่างได้

ก็เป็นไปตามขั้นตอนค่ะตอนนี้รอแค่
จะมีรายชื่อออกมาอย่างเป็นทางการอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะส่วนโผที่ออกมาจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าเอาตามโผเนี่ยนะคะไม่ว่าจะมาจากส
ชครมหรือตระกูลใดก็แล้วแต่ที่เป็นตัวย่อทั้งหลาย
นะคะคือพุ่งไปเป็นร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็อาจจะมีรายชื่อที่เป็นสายล่อฟ้า
ประมาณสักสามสิบสี่สิบนะคะ

แต่ของจริงสองร้อยห้าสิบรอก่อน
แต่ว่าอันนี้จะเป็นประเด็นดักประเด็นนึงแน่

ส่วนประเด็นที่ยังคั่งค้างคาอยู่ก็คือว่า
เราจะเห็นคั่วที่สามจริงหรือไม่
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแก้ข่าวหรืออย่างไรนะคะ
ก็ต้องตอบหมดแม้กระทั่งคุณเนวินชิดชอบ
ยังถูกลากมาตอบเลยค่ะคุณผู้ชม
ตกลงได้คุยกับลูกท็อปหรือเปล่า
ตกลงคุณอนุทินคุยกับใครบ้าง
ตกลงคุยเรื่องบอลหรือคุยเรื่องการเมือง
ตอนนี้ที่ยังฟังเสียงประชาชนหรือรอกระทรวงไหน
ไปนู่นเลยค่ะคุณผู้ชมจริงไม่จริงไม่ทราบ

แต่หนึ่งพักการเมือง ที่
เอางี้ถ้าที่ฉันเป็นคนนอกดิฉันรู้สึกว่าหมดสิทธิ์ลุ้น

วันนี้เราจะคุยกับประธานยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะขมวดประเด็นบอกคุณผู้ชมยังไงวะ
เอาประเด็นไหนก่อนดีแต่

วันที่ผ่านมานี่
มีอะไรที่เป็น

เห็นแถลงรายวันไม่ยอมยังก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
วันนี้เนี่ยบอกว่ามีรัฐมนูล
มันก็จะต้องทำให้มันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญใช่ไหม
เมื่อกี้คุณจอมขวัญบอกว่า
ก็เดี๋ยวเราจะมีสวถูกต้องตามกฎหมาย

ทำไมคะกระบวนการคัดสรรนะ
รัฐมนูลกำหนดไว้อย่างไร
ผลประโยชน์ทับซ้อนต่าง
แหมนี่คสชตั้ง

ไม่ผิดแล้วมั้งคะมาถึงขั้นนี้แล้วค่ะ
คือมันก็อาจจะ อ๋อนี่เตรียมจะไปร้องสวอีกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพักนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าทางเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยว
จะสะดุดที่สวนี่แหละสภานี้

ไม่ได้ยินหรอกค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า

พี่เนี่ยก็ต้องต้องเรียนนะคะว่า
วันนี้มันต้องเอาเรื่องของ
บ้านเมืองไปได้เดินได้
การคืนสู่ประชาธิปไตยที่

เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ
แล้วก็สามารถที่จะ
เดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้

ถือว่ามีอำนาจทำทุกเรื่องที่ผิดกฎหมายได้หมด
แล้วถามว่าวันนี้เราเอามือปิดปิดฟ้าได้ไหมเอาใบบัวปิด ช้างที่ตายได้ไหม
มันคล้ายกับ คำพังเผยเหล่านี้แหละค่ะว่า
ในเมื่อมันทำแล้วมันไม่ได้ถูกคุณมีอำนาจอยู่จริง
ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจกลับคืนมาต่อท่ออำนาจ
โดยที่อะไรก็ได้ที่ผิดกติกา ผิดรัฐธรรมนูญ
แล้วก็พยายามให้องค์กรอิสระเนี่ยเขาต้องตอบสนองแบบนี้เนี่ย
มันไม่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้ความสง่างาม ยังไม่เป็นไรนะ
แต่ความเชื่อมั่นที่พี่เคยมาพูดว่าเราคอยดูเศรษฐกิจต่อไป
การตั้งแบบตะแบงกันไปลากกันไปแบบนี้เนี่ย
ความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนต่อเศรษฐกิจก็จะลำบาก
นักลงทุนเขาดูด้วยเหรอคะว่ารายชื่อเป็นใครก็
ก็เลือกตั้งแล้วนี่คะก็ทำตามรัฐมนูลแล้วนี่ค
รับรองเขตรับรองรายชื่อรับรองสวเดี๋ยวเปิดสภาโหวตนายก

ก็ตอนนี้ก็ จะต้องดูรายชื่อด้วยเหรอคะ?
ตอนนี้ก็ดูเขาไม่ดูรายชื่อหรอกค่ะแต่เขาดูวิธีการที่ได้มาความน่าเชื่อถือ
และก็นักลงทุนเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ย
ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะต่างประเทศ
เขาก็ต้องดูแน่นอนวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่มีอะไร
เราห่วงบ้านเมืองนะคะ
และที่พี่นั่งตรงนี้ถ้าคุณจอมขวัญจำได้ที่มาออกรายการ
พี่บอกแล้วนะว่า ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
ว่าเพื่อไทยไม่ได้คิดว่า วันนี้คือเกมของการแข่งอำนาจนะ
แต่มันคือการที่จะทำยังไงที่จะทำให้การเลือกตั้ง
ที่มันเป็นความหวังของประชาชนเนี่ย

แต่ผลมันก็อย่างที่เราคาดว่า เดี๋ยวการเลือกตั้งก็ที่เราที่พี่พูดว่า
ก็จะเป็นการที่ใช้อำนาจมากที่สุดซื้อเสียงมากที่สุด
ทุจริตมากที่สุดก็เรื่องคาเต็มขนาดนี้นะคะ
แล้วก็ต่อไปก็มีสวก็ประชาชนจะยอมรับไหมสวแบบนี้
และที่เมื่อกี้พูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไปร้อง
คือกระบวนการการตั้งเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนชัด
แต่คุณกรรมการวันนี้เป็นใครบ้างตั้งนะคะ

ก็ถูกแต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่ามันต้องเป็นกระบวนการที่โปร่งใสตรวจสอบได้
จะต้อง ไม่ ผลประโยชน์ไม่ทับซ้อนถูกไหมคะ
อันนี้ เห็นการ์ตูนเมื่อเช้าเนี่ย การเขาเขียนง่ายๆก็คือ
สวก็จะมาตั้งนายกอย่างนี้นะคะ
ดังนั้นวันนี้เราก็ ยืนยันว่าสำหรับเพื่อไทยเนี่ย
เราทำหน้าที่ของเราในฐานะเป็นเป็นพรรคการเมืองต่อประชาชนเนี่ย
ดีที่สุดเสนอตัวทำตรงไปตรงมาและ
วันนี้เนี่ย เราไม่คิดว่าการที่จะต้องไปแข่งกันในการที่จะ ให้ได้อำนาจมานะคะ
แล้วก็ต้องใช้วิธีการทุกอย่างที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราว่ามันมันมันไม่ใช่
แต่เราจะเป็นเราก็ยังจะเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ ต้องเรียกว่ายังไงอะ
ให้ได้ประชาธิปไตยและรัฐบาลที่มันสง่างามเราจะสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยนะคะ
แทรกคุณหญิงตรงนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าขอเช็คทีละข้อเลยนะคะ
มันมีข้อเสนอออกมาจากอนาคตใหม่ซึ่งจริงแล้ว
คนนอกมองเหมือนกับจับมือกันแน่นมากนะคะอนาคตใหม่กับเพื่อไทย
อยู่ดีเดี๋ยวเขาโผล่ไปยกมือให้ใครเป็นนายกเอาไหม
เหนือจากนี้ได้ยินข่าวไหมนายกคนนอกรัฐบาลแห่งชาติ
เขาจะปิดสวิตช์สวกันจริงโดยไม่ใช่เกี่ยวกับอนาคตใหม่
ทำให้มันสะดุดเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งคั่วที่๓
พอมีขั้วที่สามเพื่อไทยถูกปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ
อำนาจก็จะมาอยู่สองสามพักขนาดย่อมและกึ่งจะเล็ก
แต่อำนาจมหาศาล คำถามคือว่าเพื่อไทยเตรียมตกขบวนหรือยัง แน่นอน
อันนี้คำถามใหญ่สุดสักครู่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือดิฉันพยายามจะจด ว่าจะถามอะไรคุณหญิงบ้าง
แต่ขออนุญาตเมื่อวานก็พูดกับอนาคตใหม่แบบนี้
คืออนาคตใหม่กับเพื่อไทยหรือคั่วที่มีพัก
หลายๆพรรคที่ลงสัตยาบันกันเนี่ยนะคะ
ไม่มีหวังแล้วนะคะดิฉันคนนอกมองแบบนี้

คืออย่างนี้ค่ะยังไงเสีย
การที่เราได้รับเลือกตั้งมาเป็นลำดับหนึ่งนะคะ
แล้วก็รวมกับพรรคที่เห็นว่า
ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคอสชเนี่ย
ยังไงก็ยังถือเสียงอยู่
หลังจากมีสูตรพิษดารแล้วนะคะ
ก็ยังถือเสียงอยู่ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะว่าเสียงสองร้อยสี่สิบห้านี้
จะไม่มีความหมายเลยใน สภา
หรือในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็สงครามยังไม่จบนับยังไม่ได้ค่ะนะคะ

ไม่ใช่ไม่มีไม่มีคนต่อสายมาหาหรอก
ฉันคิดว่าเพื่อไทยต้องเป็นคนต่อสายไปหาเขาหรือ

ก็ยังเป็นเสียงที่ต้องบอกว่าได้ฉันธานุมัติ
จากประชาชนมากที่สุดนะคะ
ก็จะตะแบงใช้อำนาจกันอย่างไรก็แล้วแต่
แต่เสียงตรงนี้เหล่านี้เสียงของประชาชนเหล่านี้
ก็ยังมีความหมายนะคะ
ก็อย่างที่เราเห็นน่ะวันนี้ประชาชนก็เริ่มทวงถาม สองสามพรรค ที่ตอนระหว่างตอนหาเสียงได้ประกาศตัวเองว่า
จะไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจบ้าง จะไม่ เป็นท่ออำนาจของใคร จะฟังเสียงประชาชน
จะเอา อะไรนะคะไม่ให้สวมาโหวตตามใจต้องใครได้พรรคลำดับหนึ่งใครรวมเสียงได้มากกว่า
ตอนนี้ก็ ยังไม่มีความชัดเจนจากพรรคเหล่านี้นะคะถึงแม้ว่าจะอาจจะมีบอกว่าไปคุยกันแล้วกำลังรอตกลงตำแหน่งอะไรก็แล้ว
แต่คุณตกลงตำแหน่งกันลงตัวไม่ลงตัว คุณว่าไปนะคะ แต่เสียงของประชาชนและสิ่งที่คุณเคยไปสัญญากับประชาชนไว้เนี่ย
จนเขาไปลงเลือกคุณเนี่ย คุณไม่ฟังเสียงเขาอาจจะได้แต่เตรียมตอบให้ได้ก็แล้วกันว่าไปอย่างไร
ดังนั้นวันนี้จุดของเราเนี่ยอย่างที่อันนี้ไม่ใช่พูดครั้งแรกมาออกรายการคุณจอมขวัญครั้งที่แล้วก็พูดคำนี้
อาจจะใช้คำไม่เหมือนกันกับที่อนาคตใหม่อนาคตใหม่เขาบอกว่าปิดสวิตช์สว
แต่ที่พี่พูดก็คือว่าพี่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าพักการเมืองได้รวมตัวกันนะคะอย่างเข้มแข็ง
เอาเวทีประชาธิปไตยกลับมา เอาเอาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆแค่สองพรรคที่ ประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทย ก็ได้ ประชาธิปัตย์ กับภูมิใจ ไทยค่ะ
ใดพักหนึ่งเนี่ยตัดสินใจทำเพื่อบ้านเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยนะคะ
คอสชก็ต้องกลับบ้านละมีอำนาจมากแค่ไหนก็ต้องกลับบ้านละถูกไหมคะ
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับ สอง สาม สี่พรรคเนี่ยสองสามพรรคนี่แหละนะคะที่จะตัดสินใจว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไว้ก่อนเลือกตั้งกับหลัง ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ย
จะรับผิดชอบไหมนะคะหรือจะบอกว่าพักหนึ่งหัวหน้าพรรคออกแล้วอีกพักหนึ่งก็เดี๋ยวหาคำพูดใหม่อะไรอย่างนี้
อันนั้นก็ประชาชนเขาก็ คุณอาจจะไม่ฟังเสียงแต่ประชาชนเขาคงรอคำตอบนะคะ
เรียนถามแทนนะคะว่า จริงแล้วเพื่อไทยเคยนั่งคุยกันไหมคะว่าพอประกาศรายชื่อสสสองกลุ่มออกมาเสร็จแล้ว
แล้วตัวเลขมันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยการมีขั้วที่สามดีหรือไม่ดี ดีหรือไม่ดีกับการเมืองอย่างหนึ่งและดีหรือไม่ดีกับเพื่อไทย
อย่างนี้ค่ะ เราวันนี้เนี่ยก็พี่ก็ยืนยันวันที่มาพูดกับรายการที่นี่นะคะก่อนเลือกตั้งว่า ค่ะ
วันนี้เราเอาเรื่องบ้านเมืองเป็นที่ตั้งเราไม่ต้องการที่จะเห็นการที่ เล่นเกมนอกสภาอีกแล้ว
ส่วนพี่เนี่ยพี่ไม่สนับสนุนแน่นอนที่จะออกมาเล่นเกมกันนอกสภา เอาในสภานะคะ
แต่วันนี้เนี่ย เราต้องเดินหน้าไปสู่การที่สร้างความเชื่อมั่นต่อระบอบประชาธิปไตย
ถามว่าการมีขั้วที่สามมีสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของเขาเขาก็ได้เสียงเหมือนกัน
ดีไหมคะถ้ามีดีไหม
ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของขั้วที่สามว่าคุณจะตัดสินใจ
ถ้ามีนะขั้วที่สามว่าคุณตัดสินใจ ให้ กับประชาชนอย่างไร
คุณจะเดินหน้าตามเสียงหรือความต้องการของประชาชน
หรือคุณจะไปต่อเอาตั้งขั้วกันมาเพื่อไปต่อรองตำแหน่ง
อย่างที่บอกว่าอ้อฉันอยากได้คมนาคมพอเดินฉันไม่ได้
ฉันอยากได้มหาดไทยเพราะเอิญฉันไม่ได้

ฉันเลยรวมตัวกัน ถ้าแบบนี้เท่ากับ ก็คุณก็
อะไรอะ เหยียบประชาชน ข้ามไปเป็น ข้ามไปสู่อำนาจเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเป็นขั้วที่สามแล้วมองว่าข้างหน้ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเราไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวาย
เราไม่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาแบบนอกสภา
เราต้องการที่จะอย่างพี่พี่ยืนยันต้องแก้ในนอกในสภา
แล้วถ้า พรรคเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้าน
เราก็ไม่มายพี่พูดมาตั้งแต่ต้นละ
แต่ขอให้ทุกอย่างเนี่ยมันทำไปสองอย่างสองด้านก็คือ
หนึ่ง คุณต้องมีหลักเกณฑ์หลักการรักษาหลักการรักษากฎหมาย
ไม่ใช่อ้างกฎหมายแต่คุณทำทุกอย่างไม่ตามรัฐธรรมนูลเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ม สี่สิบสี่ ยก เว้นการใช้รัฐธรรมนูญ
พอเข้ามาถึงตรงนี้ก็ใช้องค์กรอิสระตีความกันเละเทะเลอะเทอะ
ก็มีเขาเรียกอะไรนะที่แฮชแท็กขึ้นสส

เห็นแวบๆเนี่ยสสเอื้ออาทร
ก็มีสวเอื้อพวกพ้องอีกอย่างนี้มันมันไม่ได้ไงฮะ
ก็ไม่เป็นไรการมีขั้วที่สามพี่ว่าไม่เสียหาย

หรืออาจจะมีขั้วที่สี่ก็ได้พรรคเล็กๆอาจจะบอกว่า
ฉันสิบกว่าคนฉันเป็นอีกขั้วหนึ่งฉันไปอยู่กับใครก็ได้

ทีนี้ถ้ามีขั้วที่สามก่อนนะคะสมมุติขั้วที่สามประชาธิปัต
จับภูมิใจไทยแล้วก็จับชาติไทยพัฒนาได้

ดิฉันนึกภาพไม่ออกว่าสามพักนี้จะมาอยู่

เพราะวันนี้เนี่ยเพื่อไทย
แล้วก็เจ็ดพรรค
พลังประชารัฐเอานับพรรคเล็กไปก่อน

ได้ร้อยสามสิบแปด นะคะ

แต่เห็นตามภาพหนังสือพิมพ์วันนี้
ก็คือพรรคที่ขนาดกลางและเล็กนะคะ

ก็หนึ่งร้อยสิบหกเสียงหรือหนึ่งร้อยสิบแปดเสียง
เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเป็นขั้วที่
แต่การจะมีกี่ขั้วก็แล้วแต่
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจว่าเขาจะเลือกอย่างไร
ตั้งขั้วมาเพื่อต่อรอง

หรือจะตั้งคั่วมาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
คือถ้ามีขั้วที่สามจริงนี่มันมันเป็น
เขาเรียกอะไรคะมันเป็นเงื่อน
มันเป็นเงื่อนตายหรือมันเป็นทางออกกันแ

จะเป็นตัวที่จะคลายปมก็ได้

ซึ่งเมื่อวานนี้คุณช่อมารายการนะคะก็อธิบายบอกว่า
เป็นไปได้ที่อนาคตใหม่อาจจะยกมือให้ใครก็ได้
ที่ไม่ได้อยู่ในเจ็ดพักที่ทำศัตยาบันกัน
ซึ่งคำถามคำถามคือเมื่อถึงถ้าเกิดเหตุการณ์จริง
มันจะออกมาเป็นแบบไหนคะเพื่อไทยเพื่อไทยก็ไม่ได้อะไรยังไงสักอย่าง
ไม่เป็นไรวันนี้พี่ก็ย้ำพูดก่อนการเลือกตั้ง
หน้ารายการของของของคุณขวัญเนี่ยว่า เราเลือกตั้งครั้งนี้เป็นภาวะ ที่ไม่ปกติ
และเป็นภาวะที่เป็นระยะเปลี่ยนมันต้องไปเปลี่ยนผ่านเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ดังนั้นเนี่ย เป้าของเราคือ ทำยังไงก็ได้ที่จะ ให้ ฝ่ายที่ไม่สืบทอดอำนาจเนี่ย ได้รวมกัน
เราอาจจะใช้คนละศัพท์แต่คุณทางทางนั้นเขาปิดสวิตช์
แต่เราคิดว่าเราเรียกร้องให้พรรคการเมืองต่างๆดึงเวทีประชาธิปไตยกลับมา
แล้วเอาทหารออกไปเท่านั้น ดังนั้นเราไม่หมายว่าเราจะต้องเป็นรัฐบาล
เราไม่ได้กระหายกับการมีอำนาจตอนนี้
แต่เรากระหายว่าจะทำยังไงให้ประเทศเข้าไปสู่ระบบมีความสง่างาม
แล้ววันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าเรากำลังมีเรื่องที่เป็นมงคลใช่ไหมคะที่เพิ่งผ่านมา
เป็นเรื่องดีที่สุดของคนไทย ในรอบหลายปีที่ผ่านมา
การเมืองควรจะเกื้อหนุนให้มีความสง่างาม
ไม่ใช่เอาวันนี้ถามว่าเสียง

เสียงที่แทร่ซ้องชื่นชม
สวสสเอื้ออาทรกับสวเอื้อเพื่อพ้องเนี่ยมีมากแค่ไหนล่ะ

นี่คุณหญิงยังไม่ได้มีรายชื่ออย่างเป็นทางการแบบแอบไว้

ก็แน่นอนก็คงจะมี น้อง น้องพลเอกประยุทธ์น้องพลเอกประวิตร น่าจะเป็นแค่ โผนะ
เอาเอาเอาชื่อวางกันก่อนแปะกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
พักก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสมมุติว่าถ้าโผที่เป็นข่าวส่วนใหญ่แล้วจริง
ถ้าโผล่ที่เป็นข่าวส่วนใหญ่แล้วจริงคำถามคือสว คือสวอาจจะได้เข้าไปนั่งในสภานะคะ
แต่รายชื่อสวสองร้อยห้าสิบจะถูกใช้แบบไหนสำหรับบรรยากาศและอารมณ์ทางการเมืองยัง

เท่านั้นเองนะคะว่าขั้นตอนตอนนี้ก็คือทูลเกล้าแล้วเรียบร้อยนะคะ
ไม่ได้เช็คหรอกค่ะไม่ได้เช็คอะไร คิดว่าจะผิดโผเยอะไหมคะ ไม่น่าผิด
ออกกัน ก็น่าจะทั้งคอรมอก็ไปซะก่อนครึ่งครม.

พอมีชื่อก็จะเห็นอีกหลายคนค่ะ

เรียนไม่แน่ใจว่าจะมีการไปร้องอย่างเป็นทางการที่ศาลใด
หรือจะไปเปลี่ยนแปลงชื่ออะไรได้

คุณหญิงคิดว่าการนำชื่อสวสองร้อยห้าสิบมาเนี่ย

ให้ให้มันตึงเครียดวุ่นวายสับสนงงงัน

ก็ถึงบอกว่ามันอยู่ขึ้น
ในห่วงอาทิตย์ที่ผ่านมากับอาทิตย์นี้

เราจะเรียกเขาแบบนี้จริงๆเหรอคะ ค่ะ ชาวบ้านรับกันได้แค่ไหนถูกไหม คะก็อารมณ์มันก็จะตอบสิ่งที่ คุณจอมขวัญ
ถามพี่ก็ตอบแทนไม่ได้เพราะว่าพี่ก็อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียแต่ต้องถาม ว่าประชาชนรับ ได้แค่ไหน อ่า อ่าอ่าค่ะ
รับไหมกับวิธีแบบนี้
รับไหมกับรายชื่ออย่างนี้
ก็อาจจะอย่างที่ผู้มีอำนาจ
เมื่อกี้นี้เราดูข่าว พลเอกประวิตรตอบก็ได้ว่าเขาอยากทำงาน
คุณหญิงสุดารัฐมองว่าเป็นไปได้หรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่ให้มีคั่วที่สามที่สี่
แล้วก็มาจับมือกันเฉพาะในสอสอว่า
ผลักสองร้อยห้าสิบสวออกไปจากบทบาทนี้ก่อน
หรือว่าจะเอาแนวคิดของอนาคตใหม่ปิดสวิตช์สว.
หรือว่าที่เพื่อไทยเสนอเองว่าแบบเรามารวมกันก่อนเรื่องประชาธิปไตย
คือมันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอคะกับการที่จะแบบจะผลักสองร้อยห้าสิบออกไป
ก็ตอนนี้ถึงบอกว่าขึ้นอยู่กับพรรคขนาดกลางนะคะ
ทั้งประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย แล้วก็อาจจะชาติไทยนะคะ สาม
พรรคนี้แหละนะคะ ที่ จะเป็นผู้
จะอยู่ข้างของความต้องการประชาชนโดยส่วนใหญ่
หรือจะทำเพื่อแค่ต่อรองตำแหน่ง รัฐมนตรี
ประชาชนก็ต้องไปทวงจากสามพักเนี่ยค่ะ
สิ่งไหนที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่ากันคะที่ฉันขอไม่
คือการที่ว่าจะเป็นคั่วเนี่ยนะคะไม่ได้เสียหายนะ

ที่จะทำได้ แต่การตัดสินใจก็ ถามพี่ก็ไม่ได้
ก็ขึ้นอยู่กับนี่แหละ สามสี่ พรรคเนี่ยท่านจะตัดสินใจกันอย่างไร
ก็ขึ้นอยู่กับ สามสี่ พรรคนี้ เพราะวันนี้ก็ยืนชัดเจนว่าคือถ้า
เอาละเจ็ดพรรคสองสี่ห้าพลังประชารัฐบวกพรรคเล็กหนึ่งสามแปด ถูกไหมคะ
นี่นี่จะไม่เผื่อว่าพักตัวเองจะมีงูเห่าอนาคตใหม่จะโดน
เราคิดอย่างนี้ก่อนเราคิดอย่างนี้ก่อน
ดีเทลพี่สำหรับตัวเองก็ตัวเองก็รับรองได้ในพรรคตัวเองนะ
ก็คือว่า ก็มั่นใจในพรรค นะคะแต่ว่าตัวเลขมันอยู่ตรงนี้มันไม่ ค่ะค่ะค่ะค่ะ
มันไม่ได้มาใกล้กันจนงูเห่านั่น ทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวแปรของพรรคขนาดกลาง
สิ่งไหนที่น่าจะเป็นไปได้คะคือ คือมาร่วมกันคำว่าร่วมกันคือเอาแค่ว่า
ไม่ให้พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกและไม่ให้สวมีบทบาท
ใครจะเป็นนายกก็แล้วแต่แต่เราไม่ต้องร่วมรัฐบาลกันนะ
หรือต้องการขนาดว่าเฮ้ยเรามาร่วมรัฐบาลกัน
แต่เรายอมสละ ตำแหน่งนายกให้กับพักขนาดย่อมก็ได้

มาเบอร์ใจดีกันขนาดนี้เลยเหรอคะสู้กันฟัดกันแทบแย่
ไม่ใช่ถ้าพักต่างรวมกันเนี่ยมันเกิดได้ทั้งหมดนะคะ
แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยถามว่าเงื่อนไขเนี่ย
พี่ก็ไม่ได้มาพูดวันนี้พี่พูดมาออกรายการคุณจอมขวัญ
ตั้งแต่ก่อนก่อนลงบัตรลงคะแนน
ว่าสำหรับเพื่อไทยเรามองว่าเอาบ้านเมืองไปได้เดินได้
เราไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไรนะคะ
ฉันขอลองยกรูปธรรมค่ะปิดท้ายช่วงนี้ของรายการว่า
เป็นไปได้เหรอคะที่พอคุยกันเสร็จแล้ว
เพียงเพราะว่าจะไม่ให้สวมีบทบาท

แล้วเพื่อไทยจะยกมือให้ คุณอภิษฎหรือคุณอนุทินเป็นนายก
มันเกิดขึ้นได้เหรอคะ
ตอบหนึ่งบวกหนึ่งแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ไม่ชัด
แต่คืออย่างนี้มันก็ต้องดูปัจจัยที่รอบทั้งหมดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้า ผลปัจจัยทั้งหมดเนี่ยออกมาเพื่อเป็นเป้าของการที่ทำให้ประเทศเดินได้
การที่พี่บอกว่าสำคัญที่สุดคือวันนี้เรามี เราทำยังไงที่จะเกิดความสง่างามกับประเทศ
เราเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่คนไทยทั้งหมดเนี่ย ปิติมากที่สุด
แต่ทำไงให้การเมืองเนี่ยรองรับและเสริม ไม่ใช่การเมืองไปทำให้เกิดปัญหา
พี่มองตรงนี้ พี่ วันนี้เนี่ย บทบาทของเพื่อไทย เราจะไม่เป็นตัวปัญหา
เราได้พูดตอนหาเสียงยังไงว่าเราจะไม่เป็นตัวปัญหาเราจะไม่ใช้เกมนอกสภา
เราจะพยายามที่จะทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปได้เรายังยืนอย่างนั้น
แต่ทั้งหมดวันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว
พรรคที่เป็นขนาดกลางพรรคที่ยังไม่มีคำตอบว่าจะไปทางไหนเนี่ย
ประชาชนก็ต้องช่วยถามแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเห็นกับบ้านเมืองเรามีแค่นี้ นะคะ ค่ะ
สุดท้ายขอสั้นเฉพาะตัวคุณหญิงสุดารัฐตอนนั้นที่พูดตลอดเวลา
เวลาหาเสียงที่บอกเลือกเลือกให้ถล่มทลายเลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายเลือกเราให้ถล่มทลาย
สุดท้ายไอ้คำว่าเลือกให้ถล่มทลายมันกลายเป็นว่าปาร์ตี้ลิสต์คือบัญชีรายชื่อไม่ได้เลย

ตอนนั้นคือเตรียมแล้วไม่ได้เสียใจ

ไม่ได้เสียดาย คุณจอมขวัญเคยถามพี่คำนี้แล้ว พี่ก็บอกว่าเพื่อไทยมีปาร์ตี้ลิสต์ยาก
เราบอกแล้วว่ายากแม้แต่คนเดียวก็ยาก

ว่าต้องเลือกให้ถล่มทลายเพราะวันนั้นเราคือเราต้องการให้สอสอเขตได้
พี่ทุ่มเต็มที่ ทั้งทั้งที่ก็เนี่ยมาที่นี่ก็มีคนบอกว่าที่พี่ยิ่งออกมากๆเนี่ย
พี่จะยิ่งสอบตกพี่ก็บอกว่าพี่โอเค แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องได้สสเขต
ไม่เสียดายแม้ว่าแม้ว่าโอ้โหบทบาท
แต่ละคนมีบ้างไหนเอ้าฉันไม่มีเก้าอี้ อ่า ไม่เสียดาย
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้รอชื่อสวก่อนนะคะ

คุณผู้ชมรอนะคะเพราะว่ารายชื่อสวเนี่ยคือเราวิจารณ์กันไปต่างๆนานา
แต่ว่าของจริงที่ออกมาจะยืนยันได้ไหมว่าโผล่จริงแค่ไหน
ส่วนจะวิภาควิจารณ์กันอย่างไรเห็นชื่อและมีเวลาอีกยาวค่ะ